ที่หนึ่งคุณผู้ชมที่ชาวบ้านเนี่ยเขาก็แห่ไปค่ะ
ไปขอเลขเด็ดขอโชคขอลาบขอความเป็นสิริมง
ขอความสบายใจกับเจ้าแม่ตะเคียน
ที่จังหวัดสุรินนี้
ต้องบอกเลยว่าเขาเคยถูกเลขในงวดที่ผ่านมาแล้วด้วยนะ
เจ้าแม่ตะเคียนทองยืนต้นเนี่ยนะคะ
อยู่ที่สวนของคุณยายแพงศรีอินตาอายุหกสิบปี
เป็นชาวบ้านสวายหมู่เจ็ดอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ในสวนคุณยายเนี่ยนะมีต้นนี้แหละ
ตะเคียนทองยืนต้นขนาดความกว้างหนึ่ง
คนโอบสูงสิบห้าเมตรกำลังออกดอกเติบโตสวยงามทีเดียว

จะมีการนั่งทำพิธีร่างทรงเจ้าแม่ตะเคียนทองค่ะ
เพราะชาวบ้านที่เขามามาก่อนเนี่ย
เขาก็จะเอาแป้งฝุ่นไปลู่ไปทาตนตะเคียน
นี่บรรยากาศแค่ตอนกลางวันนะ

มากันตลอดทั้งวันเนืองแน่นกลางวันเนี่ยก็มาก้มมอง
มองถ่ายรุ่งถ่ายรูปกันไปนะจนถึงเวลามืดค่ำ
เวลามืดค่ำนี่อย่างที่คุณชนะบอกเลยโอ้โหน่าตื่นเต้นเพราะอะไรคะ
ร่างทรงผู้หญิงนุ่งขาวห่มขาวก็มาเตรียมตัวเพื่อที่จะทำพิธีเข้าทรงแหละ
เพราะว่าตอนที่ออกสลากรางวัลงวดที่ผ่านมาเนี่ย
มีคนถูกรางวัลติดต่อกันมาถึง๓๔งวดแล้วนะคุณค่ะ
เขาว่ากันแบบนั้นนะ เขาว่ากันแบบนั้นเขาว่าเขาถูกเขาก็เลยนิยมมาขอพรกันอีก
สำหรับต้นตะเคียนต้นนี้นะปลูกเอาไว้เมื่อปี สองพัน
ครับที่เห็นอยู่นี่คือร่างทรงนะ

นี่กำลังงุมงำงุมงำงุมงำชาวบ้านพอได้ดูได้เห็น
แล้วที่สำคัญได้ฟังประโยคบางอย่างจากร่างทรง
โอ้โหหูผึ่งกันเป็นแถวเลย

อยากให้คุณผู้ชมได้ฟังด้วยมีสิเอาไปลองฟังเขาร่างทรง
เขาพูดอะไรสักอย่างลองฟังดูครับ

เดี๋ยวฟังไม่ค่อยถนัดเลยอะ

ก็พูดแต่เลขสามเลขเดียว

ไม่รู้เหมือนกันแต่เล่นพูดเลขสามเลขเดียวเนี่ย
คือเลขรางวัลกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่งมันมีตั้งหลายตัวไม่ใช่
เออมีเลขเดียวก็ต้องไปคิดต่อเองแล้วล่ะ เขาแค่เป็นร่างทรงไม่ได้รู้ว่าจะออกอะไรจริง
นี่ไงเป็นอย่างนี้ไงร่างทรงสามออกไปพอดีเลย

ไม่รู้แหละไม่รู้แหละว่าจะออกอะไรก็ใช้วิจารณญาณกันเอาละกัน
กันเลยเรื่องนี้นะครับฟังหูไว้หูนะครับ
เราเอามานำเสนอเนี่ยนะครับ
เพื่อให้คุณผู้ชมได้ดูว่ามันเป็นสีสันของวันที่จะมีการ
สลากินแบ่งรัฐบาลเขาจะประกาศรางวัลในวันนี้
ไม่ได้ให้คุณผู้ชมไปงมงายแต่อย่างใดหลายคนติงผมมา
คุณชนะเอาข่าวแบบนี้มาให้ดู ก็ เรานำมาเสนอเพราะว่าหลายๆคนเขาก็สนใจแต่ทั้งนี้ ทั้งนั้นเราก็ให้ความรู้ไปด้วยว่าเรื่องแบบนี้มันมีอยู่จริงใครอยากจะเชื่อก็เชื่อเราอย่าไปว่าเขาเป็นสิทธิ์ของ เขา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเชื่อแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเออ อืมใช่ ใช่ ค่ะ